สิทธิพันธ์ยังไม่ได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการนะครับ
เพราะว่ากรกตนั้นนะฮะเลื่อนการพิจารณาเรื่องกรณีร้องเรียนป้ายหาเสียงครับ
หลังจากสำนักงานกกตนะครับเสนอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนกรณีป้ายหาเสียงอาจเข้าข่าย
ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรม แล้วก็ควรตรวจสอบนะครับ
ให้รอบครอบก่อนจะประกาศรับรองผล ปรากฏว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะประชุมกันใหม่ฮะ
เลื่อนไปก่อนแต่อย่างไรก็ตามกรกตนะครับ
ยังมีการนัดการประชุมที่ผมบอกพรุ่งนี้นะบ่ายโมงครึ่ง
สกตอนนี้เนี่ยเดินหน้าแล้วครับมีรายงานว่ากกตมีมตินะครับให้ประกาศผลการเลือกตั้ง
แล้ว สี่สิบ เขตนะครับจาก ห้าสิบ เขตครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็รอไปก่อนนะคะคือคนเนี่ยโทรไปถามที่กกตสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่เยอะเลยนะคะ
ว่าจะประกาศรับรองหรือไม่ยังไงนะคะ เพราะ ฉะนั้นก็เป็นอันรับทราบโดย ทั่วกันนะคะ ครับ อืมฮะ